ไม่น่าเชื่อนะคะเรื่องนี้ที่หนองคายค่ะคือมีพระถูกผีเข้า
อันนี้คือคนในครอบครัวของพระบอกแบบนี้นะคะว่าพระรูปนี้ถูกผีเข้าจริง
แล้วก็อยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีมาช่วยหน่อย
เดี๋ยวให้ดูอาการของพระรูปนี้นะคะบอกว่าอุ้ยเนี่ยเพิ่งมีอาการบ่ายเมื่อวานนี้นี่เองค่ะ

พระไพรพนากันตะวิโรอายุยี่สิบสี่เป็นพระลูกวัดวารีสีทองอยู่ที่อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย

ครอบครัวของพระไพรพนาให้หมอธรรมสองคนมาช่วย

ก็เลยไปให้พระอีกรูปหนึ่งที่จังหวัดนครพนมช่วย

เราจะบอกเลยเตียวขอ
โคบดกัจฉขาเทขานะอาจโคบดเตสาสุอาคาจุ
โอดกจิอคติกาพัชคาเบเดสุ
ก็เนี่ยค่ะมีพระรูปหนึ่งโดนผีเข้า
แล้วให้พระอีกรูปหนึ่งช่วยไล่ผีแบบนี้ค่ะแม่

ต้องถามพศ ต้องให้พศมาช่วยไหมเนี่ย
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพบกับพระไพรพนาที่หนองคายเลยนะคะ
ตอนที่ทีมข่าวของเราไปถึงก็ดูปกตินะคะไม่ได้เหมือนในคลิปเลย
พระไพรพนาเล่าให้ฟังว่าเริ่มมีอาการแปลกตั้งแต่ก่อนบวชช่วงสี่เดือนก่อน
ตอนนั้นเป็นทหารเกณฑ์จู่ตัวชาควบคุมตัวเองไม่ได้
เหมือนไม่ใช่ตัวเองอะค่ะแล้วก็เห็นเงาดำตามตลอดเลย
ก็เลยไปบอกแม่ไปบอกยายตอนแรกคิดว่าป่วยทางจิตเวทหรือเปล่า
เพราะเคยมีประวัติใช้สารเสพติดก็ไปหาหมอจิตเวทด้วยนะคะ
หมอก็ให้ยามากินแต่ก็ไม่หาย
ก็เลยหันไปพึ่งทางศัยศาสตร์ไปหาหมอธรรมไปหาพระดังดังหลายรูปเลยอ่า
ท่านก็พูดในธรรมนองเดียวกันว่าสงสัยวิญญาณสิ่งร่าง
เป็นผีฟ้าที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ
อยากให้บวชอุทิศส่วนกุศลให้ก็เลยบวช
บวชหนึ่งพันศาผ่านมาสองเดือนไม่หาย
ระหว่างบวชหนักกว่าเดิมอีกค่ะ
ผีเข้าสิงหนักกว่าเดิม โอ้ยผีตัวนี้มันแสบจริงจริง
ก็เลยอยากให้หมอปลามาช่วยหน่อยหมดหนทางแล้วจริง
ขณะตอนทำวัดนะได้ยินเสียงผู้หญิงสวดมนต์แข่ง
ก็เลยไม่ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันเป็นอาการเสียสติหรือว่าอาการอะไรกันแน่
ทำวัดก็จะได้ยินเสียงผู้หญิงหรือผู้ชาย สวดมนต์ แบบสวดมนต์แข่งอย่างเงี้ยครับหรือว่าสวดมนต์ตามอย่างเงี้ย ครับ แล้วพระรูปอื่นได้ยินไหม ก็ได้ยินครับเขาก็บอกได้ยินเป็นบางคำเป็นเสียงผู้หญิงออกมาเป็นบางคำอย่างเงี้ย ครับ ได้ยินครับ แต่ที่แรกก็ก็คิดว่าตัวเองหูแว่วหูอะไร อย่างเงี้ยครับ ตอนที่อยู่ด้วยกันสามรูปได้ยิน
พอพอได้ยินแล้วก็มันก็รู้สึกตกใจครับ
พอตกใจก็คิดไปเองอะไรไม่รู้ครับ
ก็มีบางครั้งเป็น เห็นอยู่หางตาเนี่ยครับเป็นเงาดำอย่างนี้ครับ
ก็แปลกใจครับที่แรกก็ตอนเป็นที่แรกก็
ก็เอาพระเอาอะไรมาแขนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หรือเป็นเพราะอำนาจของเขาใหญ่กว่า
ยังไงไม่รู้ครับเพราะแขนพระแขนอะไรอย่างนี้ครับ

ขี่รถมอไซค์ครับขี่ไปดีก็รู้สึกแบบมือชาขาชา
แล้วก็ แต่มีสติที่ เอาขาไปยั้งมอไซค์ได้
ก็จอดรถแล้วก็ล้มลงเลยครับ

อยากให้แบบ ช่วยเอาสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเราออกจากร่างกายไป
ด้าน แม่ ของพระ ไพรพ นาค่ะนาง อารามอายุ สี่สิบ เวลาโทรมา ปุ๊บ จะได้ยินเสียง ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ก็ยอมรับว่าบรรพบุรุษของเธอนับถือผีฟ้า
ทวดก็เป็นร่างทรงผีฟ้า
พี่สาวของแม่ก็รับช่วงต่อ
แต่ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วก็แปลกใจเหมือนกัน
ถ้าเป็นวิญญาณผีฟ้าทำไมเลือกมาอยู่กับลูกชายที่เป็นพระ

พอบวชให้แล้วทำสังขทานให้แล้ว
อุทิศส่วนกุศลให้แต่ทำไมยังมาเข้าร่างอยู่
คือเดี๋ยววันจันนี้จะทำบุญให้ด้วยนะคะ

หาหมอแผนปัจจุบันหาทางศัยศาสตร์
หาพระดังก็ไม่ดีขึ้นก็เลยสุดท้ายเนี่ย
หมอปลามาช่วยหน่อยได้ไหมเผื่อลูกชายอาการจะหายค่ะ
น่าจะเป็นเสียงไมค์ด้วยอาจจะเป็นเสียงไมค์ ไปนครพนมเพิ่นก็
เป็นตัวเดียวกันนี่แหละแต่ว่าเพิ่นหันเก่ง เพิ่นก็เลยเอาอยู่ ก็มากับว่าก็เลยถามมื้อเช้าว่าเป็นจังไดเป็นหนักๆน่วงๆคือเก่าแล้วแม่ก็บ่ก็ดีอยู่ก็ดีกว่าเก่า แต่ว่าให้เศร้าบ่เศร้าดอกเฮาก็บวชให้ก็บ่เศร้า อยากได้เฮ็ดสังฆทานกองใหญ่ๆให้แน่
ทีมข่าวของเราก็เลยนี่เลยค่ะวีดีโอคอหาหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ก็ให้พระไพรพนาเล่าอาการให้ฟังนะคะ

หมอปลาก็เลยบอกว่าคือตอนนี้ยังบอกไม่ได้
ไม่รู้ว่าพระโดนผีหลอกหรือพระโดนผีสิงจริงหรือเปล่า
แต่หมอปลาก็รับปากนะคะคุณผู้ชมว่าจะไปช่วย
เดี๋ยวเนี่ยหนึ่งถึงสองสัปดาห์นี้จะลงพื้นที่ไปได้
แต่ว่าตอนนี้ยังไปไม่ได้นะยังติดธุระอยู่

บวชให้หนึ่งพรรษาครับ แสดงว่าผีมันโกหกพระอย่างนั้นน่ะตรงเนี้ย ครับ พอบวชบวช

มันก็เป็นอยู่เรื่อยครับ ยังเลยครับบอกให้ศึกบวชให้หนึ่ง

ษาครับ มันบอกให้บวชหนึ่งหนึ่งพรรษา แสดงว่าหลวงพี่โดนผีหลอกแล้วพระโดนผีหลอกนี่แหละ แล้วมันดีขึ้นไหมบวชอะ ครับ ครับ ไม่เลยครับ ก็ยิ่งหนักกว่าเดิมครับ มันหนักเพราะอะไรควบคุมตัวเองไม่ได้เหรอ เพราะหลวงพี่ไปเจอสีกาหรือเปล่าเลยควบคุมตัวเองไม่ได้ ครับ

คืออยากให้ช่วยแบบมาไล่ออกหรือแล้วก็ไม่อยากให้อะไรมาเข้าอีก
สมมุติผมไปแล้วอะมันไม่เกี่ยวข้องกับปอ
แล้วพี่จะยินดีให้เราช่วยไหมอะ

ได้เดี๋ยวผมนัดกับน้องนัดอีกทีหนึ่ง
แล้วก็มีกรณีว่าเวลาทำวัดกันมีพระอยู่สามรูป
ได้ยินหูแว่วมาเหมือนเสียงผู้หญิงผู้ชายมาสวดมนต์แข่งด้วยเนี่ย
พระรูปอื่นก็ได้ยินด้วยนะครับ
ก็มันต้องลงไปพื้นที่พิสูจน์ว่าพระที่ได้ยินเป็นอุปทานหรือเปล่า
เดี๋ยวรอหมอปลาไป
ใช้คำว่าพระโดนผีหลอก
แต่ว่าระหว่างนี้ระหว่างรอหมอปลา
หลวงพี่ให้โยมแม่ลองพาไปหาคุณหมอหน่อยก็ดีนะ